กับคนในวงการบันเทิงอย่างมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะการนำมารีวิวสินค้า
แต่ว่าล่าสุดมันมีประเด็นดราม่า
เกิดขึ้นกับสาวเมพิชชนาธิ์นะคะ

เขาออกมาแฉสินค้าเสริมความงามชนิดนึง
ว่าผิดกฎหมายเป็นของผิดกฎหมาย
โกงภาษีหนีออยอีกด้วย
มีดาราจำนวนมากนำไปรีวิว
หนึ่งในนั้นก็คือเมพิชชนาธิ์นี่แหละ

ว่าก่อนหน้าที่รับสินค้ามารีวิว

ก็เช็คก็มีออยนะคะ
จากที่เขาคุยกับทางผู้จัดการเบน
เขาบอกว่าเขาโดนเรียกไปตรวจสอบเฉย

เราก็บอกเขาว่าเราไม่สบายใจเราขอลบทิ้ง
เขาก็ผลิตภัณฑ์เขาก็ยินดี

ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเมนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
อย่างหนึ่งที่รู้สึกไม่ดีก็คือมีเพจหนึ่งที่ออกมาแฉ
เขียนข้อความว่า งานเข้าเมพิชชนาธิ์รีวิว ของผิดกฎหมาย
ซึ่งตรงนี้มันทำให้เมย์เสียตรงนี้มันก็เข้าข่ายหมินประมาทเมย์เหมือนกัน
เมย์ก็จะฟ้องได้ไม่ใช่เอาเมย์มาเขียนว่า
เมย์ไม่รู้กฎหมายแล้วรีวิวของผิดกฎหมาย
เพราะที่บ้านเมย์คือนักกฎหมายทั้งบ้านมันเสียชื่อเสียงเมย์
ไม่ให้โอกาสภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช่วยลบทิ้ง
ต่อไปนี้เมย์ก็จะต้องตัดสินใจเองแล้วเพราะว่าเวลามันเสียมันเสียที่เมย์

เออถ้าจะยกตำแหน่งคนจริงเนี่ยต้องยกให้กับเมพิชชนาธิ์เลยนะคะ
มีประเด็นถ้าเกิดว่าเธอไม่ได้ผิดจริงแล้วเนี่ย
เธอฟ้องกลับหมดเลยนะแทบทุกกรณีเลย เล่นกับใคร